เดี๋ยวไปดูกันสะพายกระเป๋าเหมือนใครนะ
ชอบของกัน

ลีลาแบบนี้คิดไว้ไหมว่าเหมือนใครคุณว่า
นั่นแหละก็ไม่ต้องเดากันให้ยากเลย
พร้อมกับทำท่าประกอบกันให้เห็นจ่าว่า
ถ้าสะพายกระเป๋าเนี่ยมันไม่ใช่ใครอื่นเลย
แต่ว่าก๊อปปี้พี่เอสุภาชัยมาแบบชัดเห็นเลยนะ
ลุคนี้ต้องเปลี่ยนชื่อนะจากเจ๊เป่าบางพลี
เป็นคุณนายพอลินาชีค่ะ

น่ารักมากเลยดูแขนนางสิน่ากินน่ากัด เออเดี๋ยว

ใช่ดิฉันว่าท่าสะพายกระเป๋าเนี่ยไม่เหมือน

เออหน้าเดียวเปรี้ยวทุกที่ บางพลี เออใช่ใช่นางหน้าเดียว
บอกเลยนะว่ามีแฟนคลับเยอะมากจะทำ อะไรก็น่ารักไป หมด ใช่ น่า รัก